สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานนะครับว่าหลายจุดทั่วทุกมุมโลกต้องรับมือกับความแปรปรวนสภาพอากาศอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว
แน่นอนครับหนึ่งในนั้นก็คือเมืองไทยของเราในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานยังคงมีรายงานข่าวเรื่องของภัยพิบัติอย่างต่อเนื่อง
จนถึงวันนี้ครับยังคงมีหลายพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำฝนสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก
และหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าจะมีน้ำฝนตกลงมาสะสมเพิ่มเติม
ซึ่งพื้นที่เหล่านี้ก็เสี่ยงต่อการเกิดภัยทางธรรมชาติต่างนะครับ
ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่ม
เป็นพื้นที่ที่คุณผู้ชมอยู่อาศัยหรือไม่มาติดตามกันดีนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกซะส่วนใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพยาวแพร่น่านเพชรบูรณ์จันทบุรี
และบริเวณจังหวัดตราดใครที่อยู่บริเวณดังกล่าว
ยังคงต้องเฝ้าติดตามการประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ
ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราณขณะนี้
อบเอาความชื้นเข้ามาทำให้เกิดการเกาะตัวกลายเป็นกลุ่มฝน
ก็คือกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้พัดเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
จึงทำให้ในระยะนี้เองพื้นที่ภาคเหนือพื้นที่ภาคอีสาน
ยังคงมีฝนตกชุกอย่างต่อเนื่อง
ทีนี้เรามาดูการคาดการณ์ลักษณะการเกิดฝนต่อจากนี้
พบว่าวันสองวันนี้กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นยังอยู่ในบริเวณทางตอนบนนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

กลุ่มฝนนั้นจะค่อยเลื่อนลงมาปกกลุ่ม
บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศเรื่อยนะครับ
มาบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนกลางอีสานตอนล่าง
ตะวันออกรวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานคร
คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหลังจากวันอังคารนี้เป็นต้นไปยังไงก็ต้องเตรียมรับมือกันดีๆ
แต่ปัจจัยที่จะทำให้เกิดพายุนั้นมีปัจจัยอะไรบ้าง
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับ
อันดับแรกเขาจะต้องดูเรื่องของอุณหภูมิน้ำทะเล
บริเวณที่สามารถให้จะก่อตัวเป็นพายุได้นั้น
อุณหภูมิน้ำทะเลจะต้องอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า องศาเซลเซียตขึ้นไป
นอกจากนี้เองอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะทำให้สามารถก่อตัวกลายเป็นพายุได้
ก็คือความกดอากาศบริเวณดังกล่าวนะครับต้องเป็นความกดอากาศต่ำที่ต่ำกว่า หนึ่งพัน มิลลิบาร์
ทีนี้เรามาดูสถิติการเกิดพายุในเดือนกรกฎาคม
จากการรวบรวมสถิติการเกิดพายุในรอบ หกสิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ
กรกฎาคมเดือนนี้มีพายุเกิดขึ้นทั้งหมด สิบสาม ลูกด้วยกันนะครับ
โดยช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบกรกฎาคม
มีพายุเข้าเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับสี่ลูก

อีกช่วงหนึ่งก็คือ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมมีทั้งหมด สี่ ลูกทิศทางการเคลื่อนที่
มีสองทิศทางหลักด้วยกันนะครับ
ทางแรกก็คือกำเนิดในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก
เลื่อนที่ผ่านฟิลิปปินส์มายังบริเวณทะเลจีนใต้
เข้าสู่เวียดนามตอนบนเข้าสู่ลาว
แล้วก็เข้าสู่ประเทศไทยในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
หรือไม่เช่นนั้นอาจจะเข้าสู่ประเทศไทย

มีโอกาสที่จะเกาะตัวในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง
ถ้าหากก่อตัวแล้วก็จะเคลื่อนที่ผ่านบริเวณ
เวียดนามตอนล่างกัมพูชาตอนล่าง

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างด้วย
นี่คือโอกาสการเกิดพายุในเมืองไทย
หลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องจับตาดูดีนะครับ
และทุกท่านสามารถที่จะติดตามความเคลื่อนไหว

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ